หนึ่งเก้าเจ็ด เออแต่มันก็ไม่ถูกเพราะว่าซื้อบนดิน
ได้เลขมาจากฝาเครื่องดื่มชูกำลัง
ทำถูกแล้วถึงจะไม่ถูกแต่ทำถูกแล้ว

แล้วมาดูคนที่เขาทำถูกแล้วก็ทำแม่นด้วย
เศรษฐีใหม่ของเราน่าชื่นตาบานน่าอิจฉา

ไปดูรายแรกหน่อยเป็นชาวประมงอายุเพียงเจ็ดสิบปี

ในพื้นที่อำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราช

คุณวีระเขาบอกว่าเลขอันนี้

ก็คือ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดทับหนึ่งสอง นะ
เฝ้าซื้อมาหนึ่งเก้าเจ็ดทุกงวด

เขาซื้อมายี่สิบกว่าปี นี่ไงความพยายาม

ซื้อมายี่สิบกว่าปีเลขเดิมหนึ่งเก้า

รางวัลนี้เขาจะแบ่งเงินให้กับลูกห้าคน

ที่เหลือก็จะเก็บเอาไว้ใช้จ่ายทำ
กันไปแล้วก็จะยึดอาชีพทำประมงเหมือนเดิม
ไปฟังเสียงของเสียวีระนะครับ
ซึ่งถ้าปีราได้ต่างนี้มาแล้วจะเอาไปช่วยในด้านไหนครับ ให้หมอให้ลูกๆทุกคน ครับลูกกี่คนครับปีรา ห้าคนครับ ลูกห้าคนเริ่มมีคนถามลูกผู้ชายมีไหม

เดี๋ยวขอไปทำความรู้จักหน่อย ลูกสะพ้ายมีหรือยัง
ได้คนละสองล้านนะไปต่ออีกที่หนึ่ง
พาไปเที่ยวร้อยเอ็ดค่ะ

บอกชื่อดังเผื่อจะเป็นญาติใคร
นายสมพงศ์จันทสิงห์อายุห้าสิบหกปี

จตุรพักษ์พิมารร้อยเอ็ด
จ้ะนำลอตเตอรี่รางวัลที่

ลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานไว้ก่อนเลย

อกดีใจยกกันไปเป็นครอบครัวใหญ่

ตำรวจเองก็แสดงความยินดีด้วยนะคะ
นายสมพงศ์เล่าบอกว่าวันก่อนเนี่ยนะ

ซึ่งมีเลขหลายตัว

แต่จดจำได้เพียง

ใช่หลังจากนั้นก็ไปหาซื้อเลขนี้แหละค่ะ

ที่สุดในชีวิตเขาบอกว่า

ยังไม่ได้วางแผนเลยว่าจะเอาไปทำอะไรบ้าง สิบสอง

นายชวนสุวรรณวิจิตรวัยสี่สิบปี

แต่เป็นพนักงานโรงงานในนิคมอุตสาหกรรม

ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งสองใบ

ล้านจ้าไม่เบานะคะ

แต่ว่างวดนี้ซื้อมาจากเพื่อนร่วมงานค่ะ

ส่วนตัวเขาชอบเลขนี้อยู่แล้ว

ถามว่าอุ้ยได้มาเบาสิบสองล้าน

เขาอยากไปทำตามฝันที่ตั้งใจไว้นานแล้ว

ใช้หนี้สินยืนยันว่าจะทำงานในโรงงานต่อ

เออก็ได้สิบสองล้านไปอะนะ
เอาเศรษฐีใหม่อีกหนึ่งคนอยู่ที่ปราจีนบุรีครับ

เป็นชาวกะบินบุรีเป็นผู้จัดการสถานบันเทิง

ไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ที่สอนอครับ

ซื้อมาเขาซื้อทุกงวดงวดละ

ตามซื้อทะเบียนรถของตัวเอง

มะเร็งก้านสมองแล้วก็เสียชีวิตไป

ลูกเขาป่วยและตายไปแล้วมาให้โชค

เก็บศพลูกไว้ก่อนเพราะลูกจะให้โชค
หลังจากนี้ก็จะไปทำบุญให้ลูกต่อไป
ส่วนเงินที่ได้สิบสองล้านนั้น
ก็เดี๋ยวจะไปใช้หนี้นะครับ

ทีนี้ไปต่ออีกหนึ่งจุดนะครับ

คนนี้เนี่ยเขาคิดคล้ายดิฉันเลย
เคยคิดเหมือนกันว่าถ้าเกิดว่าถูกรางวัลที่หนึ่ง

เขาลางานเลยนะคะไม่ได้ลาออกใช่ไหมไม่ได้ลาออก

นางอาทิตยภาพรอินประดิษฐ
ส่วนภูมิภาคสาขาแพร่เพิ่งย้ายมาทำงานที่เนี่ย

ขึ้นแท่นเป็นเศรษฐีนีซะแล้วนะคะถูกรางวัล
ที่หนึ่ง สองใบรับเหนาะสิบสองล้านบาทนะคะ
หน้าสำนักงานพอมาตรวจผลรางวัลเท่านั้นแหละค่ะ
ก็ปรากฏว่ารับโชคใหญ่สิบสองล้านเหนาะ
แล้วก็รีบแจ้งผู้บังคับบัญชาบอกว่าเดี๋ยวจะขอลางาน

แล้วที่สำคัญเนี่ยนะคะภาพนี้ค่ะมาลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานว่า
นี่อันนี้นะคะขึ้นแท่นเป็นเศรษฐีนีแล้วนะจ๊ะ
เป็นเจ้าของตัวจริงยังอยู่ที่ภาคเหนือครับ
ไปที่แพร่นางอุมากรกันทหมื่นอายุห้าสิบเอ็ดปี

ครับก็ถูกรางวัลที่หนึ่งคนนี้เขาซื้อใบเดียวได้ไปหกล้านนะครับ
ก็บอกว่าขายทั้งอาหารผักผลไม้ทุกอย่างใส่รถกระบะ
แล้วก็เร่ขายไปตามหมู่บ้านก็คือจะมีการอะไรอะ
มีลำโพงอะนะพูดผักมาแล้วอะไรมาแล้วก็ขายกันไป
ตเตอรี่อันนี้เขาซื้อไว้ก่อนที่จะออกรางวัลไม่กี่วัน
แค่วันเดียวตอนนั้นขายของไม่ได้เลย
ทำยังไงดีเสียใจก็ขายไม่ค่อยได้
ไม่ค่อยซื้อก็กลับบ้านแล้วกันระหว่างทางก็เลยแวะซื้อลอตเตอรี่มาหนึ่งใบ
นะฮะจนสุดท้ายไอ้รางวัลใบเนี้ย
ตอนซื้อเนี่ยตอนหมดหวังแล้วคือขายของไม่ได้
เงินนี้ก็จะเก็บไว้ทำบุญเก็บให้ลูกให้หลานแล้วก็จะทำอาชีพเร่ขายของ
แบบนี้ต่อไปจะไม่เปลี่ยนเนี่ยสุดท้ายเนี่ยที่เราอ่านมาทุกคนไม่เปลี่ยนอาชีพเลยนะ
ใช่ยังทำอาชีพเดิมต่อไปไม่มีใครรวยแล้วแบบว่าลืมตัวเลยนะ
ใช่ก็ใช้ชีวิตต่อไปนะคะเรามุมหนึ่งก็ดีใจด้วย
อีกมุมหนึ่งก็แอบอิจฉาลึก ค่ะยังอยู่ที่เหนือนะคะพยาวคุณผู้ชม นิดนึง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
นายอริยทัศน์รัศมีจันทร์อายุยี่สิบสามปีเองค่ะ
เป็นชาวบ้านตำบลบ้านบางที่พยาวนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแฟนมาเดี๋ยวเริ่มจะมีคนมาจีบ
ค่ะเออเนื้อหอมแล้วนะฮะ
เอาไปอีสานกันหน่อยแล้วกันนะฮะไปที่จังหวัดบุรีรำนะครับ
มีเศรษฐีนีแพ็คคู่เลยก็คือนางวีรพันธ์ตรีวิเศษอายุห้าสิบ
อาชีพหมอนวดนวดแผนไทยนำลอตเตอรี่รางวัลที่๑
ไปลงบันทึกประจำวันนะครับที่สนบ้านกรวดเมื่อวานนะ
พร้อมกับบอกว่าเธอออกไปนวดตามบ้านคนนะฮะก็เป็นอาชีพนวดแผนไทย
แล้วก็ไปซื้อลอตเตอรี่มาจากวัดบ้านดุมมีแม่ค้ามาขายในวัดนะฮะ
ซึ่งก็มีแม่ชีเป็นแม่ชีชาวจังหวัดนครราชศรีมา
เปลยบอกว่าอยากซื้อลอตเตอรี่แต่ไม่มีเงินพอ
เพราะแม่ค้าขายเป็นชุดชุดละสองใบแม่ชีก็เลยอะคนละครึ่งไหม
หนึ่งมีสองใบแม่ชีขอใบหนึ่งได้ไหมแล้วหนูเอาไปหนึ่งใบได้ไหม
ก็เลยแบ่งกันคนละใบกับแม่ชีจนกระทั่งมาทราบว่าถูกรางวัลที่หนึ่ง
ตอนรู้ข่าวนะเหงื่อตกเลยนะฮะเหงื่อออกคล้ายคนจะเป็นลมตั้งสติได้
น้องสาวไปแจ้งความส่วนเงินรางวัลนะฮะ
ยังไม่รู้จะทำอะไรเบื้องต้นคาดว่าก็จะไปใช้หนี้
เพราะว่าทุกคนก็มีหนี้ตัวเธอเองก็มีหนี้นะครับ
ปิดท้ายอีกหนึ่งคนแล้วกันเป็นซุปตาหมอลำพี่นาง
คุณสิริพรอำไพพงศ์ จะถูกทุกงวดไม่ได้นะคะ
นี่เขาเขียนว่าอะไรถูกสิบใบดีใจหลายเด้อพี่น้อง
เฮ้ยทุกงวดจริงนะนั่นน่ะสินะฮะคุณสิริพรเนี่ยนะฮะ
จะเดินสายทำบุญเป็นประจำแถมดวงเห็งถูกลอตเตอรี่
นับหนึ่งร้อยใบเมื่อหลายเดือนก่อน
แต่ล่าสุดถูกรางวัลอีกแล้วเลขท้ายสองตัวห้าเก้านี่ครับ
ทะเบียนรถแกแกจำได้ใช่ไหมออกอีกแล้ว
พี่นางก็โพสต์โชว์ความเห็งความแม่นเลยผ่านทางเฟซบุ๊คภาพ
และข้อความบอกว่านี่แหละครับได้แล้วครับท่าน
และก็ถูกสิบใบดีใจหลายเด้อพี่น้องอะไรอย่างนี้นะฮะ
พี่น้องพี่นางเองค่ะนะซึ่งคาดว่าแฟนคลับที่ตาม
ก็คงถูกเหมือนกันไม่น้อยเพราะเลขทะเบียนรถของพี่นาง
เขาคือห้าเก้าคนก็ตามซื้อกันหลายงวด
แล้วก็มันก็ออกเหมือนเดิมห้าเก้าเก้าห้าอะไรแบบนี้นะครับ
ยินดีกับเศรษฐีใหม่เศรษฐีนีทุกคนถูกหวยแล้ว
อย่าลืมทำงานต่อไปเก็บเงินเอาไว้ใช้
อันนี้นี่ค่ะเรานำเสนอคนที่ถูกรางวัลที่หนึ่งใช่ไหม

ส่วนใครที่ยังอยู่ในมือลอตเตอรี่นะ
ซื้อหนังสือพิมพ์ไทยรัฐตรวจซะวันนี้
อาจจะถูกรางวัลที่สอง สาม สี่ ห้าอะไรก็ว่ากันไป
คุณผู้ชมท่านหนึ่งส่งคอมเมนต์มาว่าไงรู้ไหม
บอกว่ามันไม่ควรมีรางวัลเขาเรียกว่าอะไรนะเอ่อ

คุณมีรางวัลไกลห่างค่ะถูกแน่นอน